มีความรู้สึกว่า

พูดแล้วอย่าไปพูดให้ใครฟังนะ

ใช่ถ้าตัวเตี้ยเขาไม่รับเป็นเป็ด

วีด

ยามกำลังเป่านกหวีด

สีขาวไม่อยู่สีดำมาแทน

แป้งนพมาศน้ำอบไทย
แป้งร่ำกลิ่นบุหงาแป้งร่ำ
นี่คือน้ำปรุงกลิ่นบูหงา สิบห้าซีซี

เลย แบบไหนถูกที่สุดนะ
แป้งหินร่ำกลิ่นบุกหงาสาม เจ็ดสิบเก้าบาท และ โอ้ นี่แพงเห็นไหม อุ้ยนี่แพง
ขอเฉลยน้ำอบไทยหนึ่งร้อยสี่สิบซีซี
เอาล่ะอันที่คุณเลือกนะคะราคาอยู่ที่
สี่สิบเก้าเฮ้ย เพราะว่าอันนี้

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

และนี่คือข้าวเกรียบกุ้งสองร้อยกรัมครับ เป็นผลิตจากวัตถุดิบชั้นดีไม่เจือสีไม่ต้องใช้วัตถุกันเสีย ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ทอดนะต้องเอาไปทอดก่อน
อันนี้แบบดิบนะคะ แล้วของนครล่ะคะ ครับผม
ข้าวเกรียบปลาคุณภาพดีไม่เหม็นคาว เอ

ใส่วัตถุกันเสียเช่นเดียวกันอันนี้ก็ยังไม่ได้ทอดนะคะ

ของผมนี่เป็นข้าวเกลียบเพียกนะฮะ
อะไรนะ เผือก
วัตถุดิบ จาก ธรรมชาติครับผม ถูกกว่า ถูกกว่า เล่นกู เกินเฮียแพลาเต้
ค่ะผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบจากมโนรานี่นะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ได้ทอดทั้งสามชนิดเลยเป็นแบบดิบนะ

ไม่ได้ก่อนค่ะนะคะคุณไอคุณแบงค์นี่คือคำถามข้อที่๓ของคุณค่ะ
มูลค่า แปดพัน บาทข้าวเกลียบจากมโนราที่ยังไม่ได้ทอดทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ไปเร็วไปมาไปมาไปมา ไปไป
เอาละค่ะเข้าไปทอดได้ค่ะ ครับผม
ให้ผมตัดทิ้งนะผมตัดสองอันนี้ทิ้งไปเลย ทำไมอะ?
เพราะว่ามันเป็นปลากับกุ้งครับมันแพง คือตัดสองข้อนี้ออก
เพราะว่ามันเป็นกุ้ง กับปลา ใช่ ใช่ค่ะ
เรารู้กันอยู่แล้วว่าอาหารทะเลมันแพง เผือกนี่น่าจะถูกที่สุด
เผือกนี่ถูก สุด เป็นคำตอบเลยครับ ถือเป็นคำตอบเลยไหม
มาเป๊ะง่ายๆอย่างนี้เลยอะถ้าถือเป็นคำตอบเป๊กขอเฉลยข้อที่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับผม ข้าวเกรียบกุ้งสองร้อยกรัมข้าวเกรียบดิบจากมโนรา ราคาอยู่ที่ ครับ ผม

คุณผู้ชมคะ ผ่านข้อที่สามของเขาไปแล้วค่ะตอนนี้ก็สะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาทคุณแบงค์คุณไอซ์คะข้อต่อไปค่ะมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคำถามเหมือนเดิมค่ะ ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ ครับผม มา อืม วันนี้ค่ะเป๊กมีส้มสามชนิด

ชนิดแรกค่ะเป็นส้มแมนดารินค่ะหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
เป็นส้มเปลือกล่อนเม็ดน้อยรสหวานอมเปรี้ยวค่ะ

ส่วนอันที่สองค่ะเป็นส้มสายน้ำผึ้งหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแน่นสีสันสวยงามนิยมรับประทานค่ะ
รสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายค่ะเป็นส้มเขียวหวานหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวฉ่ำน้ำ
ทำให้คนนิยมมาทำเป็นน้ำส้มคัน
เพื่อบรรเทาและดับกระหายค่ะ

มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
คุณไอซ์คุณแบงค์ส้มสามชนิดนี้ค่ะ
แมนดารินสายน้ำผึ้งส้มเขียวหวานหนึ่งกิโลกรัม
และราคาเป็นราคาณวันที่ถ่ายทำนะคะ
วันนี้ใช่ป่ะคะครับวันนี้ค่ะ

เถอะเพราะว่าหนูก็เห็นแบบอยู่ในเชลฟ์ที่มันก็แพงๆหน่อยนะ
อันนี้น่าจะอยู่ในเชลที่มันแพงๆหน่อย
สองอันเนี้ยแบงค์ เดี๋ยวให้แบงค์เลือกละกันเพราะ ครับ
จะตัดสินที่หน้าตาหรือว่าคุณจะตัดสินที่สายพันธุ์

อันนี้เป็นส้มสายน้ำผึ้งอันนี้แมนดารินส่วนอันสุดท้ายนั้นส้มเขียวหวาน

คุณจะทำเรื่องส้มให้กลายเป็นเรื่องกล้วยได้หรือเปล่า

ผมตอบส้มเขียวหวานแล้วกัน
เขียวหวาน เป็นคำตอบหรือเปล่าเราเอาอันที่ถูกที่สุดนะคะคุณแบ
ครับผม เพราะว่าใส่น้ำผึ้งน่าจะแพงอยู่

คุณยืนยันเลยไหมคะว่าส้มเขียวหวานเป็นส้มที่ราคาถูกที่สุด

งั้นเป๊กจะเฉลยข้อที่สองค่ะ
และส้มสายน้ำผึ้งหนึ่งกิโลกรัมนี้ราคาอยู่ที่

นั่นไงคืออะไรอะ นั่นไง

และส้มแมนดารินหนึ่งกิโลกรัมเหมือนกันค่ะ

คุณคะ คุณไอเขาบอกว่าแหมแบงค์สายน้ำผึ้งแพง ครับ ผม

และส้มเขียวหวานหนึ่งกิโลกรัมนี้
จะส่งคุณไอซ์คุณแบงค์ได้ไปต่อ
หรือว่าจะส่งกลับบ้าน

และส้มเขียวหวานหนึ่งกิโลกรัมนี้

ส้มเขียวหวานจะราคาถูกที่สุดหรือเปล่า
คำถามข้อที่สี่จะสร้างปัญหาให้คุณแบงค์และคุณไอซ์หรือไม่
มาลุ้นกันช่วงหน้า ล่าสุดนี้ยังไงครับ
มอไซค์ ประสานงากับรถบัส พี่ไม่เป็นอะไร
เลย เฮ้ย แสดงว่าพี่มีของดีเหรอ เปล่ากูนั่งอยู่บนรถบัส

โดดเก็บเห็นแล้ว จะลง

ถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณถ่ายรูปของตัวท่านเอง

การแกงป่วนด้วนราคาบน

ก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บ

ราคาเรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ